ก็จะมีสองฝั่งคือฝั่งขาออกพัทยาเนี่ย
มีรถชนกันสองคัน มีคนบาดเจ็บเล็กน้อยสองคน ค่ะ
แต่อีกฝั่งหนึ่งที่เป็นฝั่งขาเข้ากรุงเทพอะค่ะ
คล้ายกับว่าชะลอดูอุบัติเหตุอีกฝั่งอืม
กลายเป็นว่าชนกันหกคันรวดแต่ว่ามีกล้องหน้ารถนะคะ
มีกล้องหน้ารถบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้แล้วภาพก็โหน่าตกใจอะค่ะ

คือคันนี้รถคันนี้คือคันข้างหน้าเขาเหมือนเขาช้า

เบรกทันแล้วค่ะแต่ว่าข้างหลังเบรกไม่ทันมาพุ่งชนเขา
เขาก็เลยไปชนข้างหน้าต่ออีกทอดนึง
ชนกันเป็นทอดค่ะ
จุดนี้ชนกันหกคันรวดเลยนะคะ
เพราะดีไม่มีใครเป็นอะไรหนักนะคะ
บ่ายสองครึ่งของวันนี้ค่ะบ่ายสองโมงครึ่งบนถนนมอเตอร์เวย์ค่ะ
เข้ากรุงเทพอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
พบรถกระบะสี่คัน

รถอเนกประสงค์อีกสองคันพังยับเลย

ค่ะ ก็เขาชนกันอยู่นี่แหละใช่ไหมล่ะ

ใช่แล้วฝั่งนี้เขาก็น่าจะชะลอดูแล้วเขาเบรก

ส่วนฝั่งที่มุ่งหน้าไปพัทยา

กลายเป็นฝั่งที่ชะลอดูชนหกคันรวด

ตำรวจก็ต้องไปดูกล้องวงจรปิดไปตรวจสอบกล้องหน้ารถนะคะ
ก็จะต้องคุยกับคนขับทั้งหกคันนะคะ
มาสอบสวนเพิ่มเติมนะคะ